รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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

หนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์ครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
เราทำรายการนี้กันมาหลายต่อหลายปี
เรายังรู้สึกว่าเรื่องราวนี้แขกรับเชิญคนนี้ บ้าหรือเปล่าเรื่องราวแต่งขึ้นมาหรือเปล่า แต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้ อืม
เขาเห็นผี แต่ในขณะเดียวกันเขาบอกไม่สามารถเล่าหรืออธิบายให้ใครฟังได้
เพราะเล่าแล้วทุกคนก็จะส่งนางไปพบจิตแพทย์
คือเรียกว่าไม่มีใครเชื่อ ทุกคนบอกว่าเธอบ้าว่างั้น อืมถูกพี่
แต่จริงแล้วเรื่องแบบนี้มันพูดยากจริงนะครับคุณผู้ชมครับ
คนที่ไม่เชื่อเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่เชื่อเลย
ส่วนคนที่เชื่อเนี่ยเขาก็จะเชื่อกันจังเลยนะฮะ
ก็ใช่ แต่ที่แน่เรื่องราวของเธอคนนี้วันนี้เราเชิญเธอมาเลย
คุณมาร่วมตัดสินพร้อมกับเราในคืนนี้ขอต้อนรับคุณกุลสู่มูไนท์ฮะ

ต้องถามอย่างนี้ตอนเด็กเชื่อเรื่องผีไหม?

ไม่เชื่อเพราะหนึ่งยังไงล่ะ ผู้ใหญ่ชอบหลอกอะ
ชอบหลอกว่าไปนั่นไปนี่แล้วเดี๋ยวโดนผีหลอกนะเดี๋ยวโดนผีจับตัวนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เชื่อเพราะว่าก็ไม่เคยไม่เคยเห็นเป็นตัวเป็นตนจริง

ก็จะมาประสบเจอกับตัวเอง

เชื่อเลยแหละเชื่อแบบเชื่อแบบมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย

โตมาอย่างที่เขาบอกว่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อสนิทใจ
เพราะตัวเองมีประสบการณ์ที่เจอแบบตรงแต่เล่าให้ใครฟังไม่ได้

เช่นเหตุการณ์ที่แบบเจอแล้วแบบมันมันช็อกความรู้สึกเลยก็คือ

คุณทำงานโรงพยาบาลไงคะเจอเดินอยู่ในโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
แล้วเราเจออะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนหรือเปล่าวะ
คือคนเวลาเดินเขาจะมีแววตาแล้วก็มีน้ำหนัก
น้ำหนักตัวน้ำหนักขาในการเดินถูกไหมคะ

แต่ถ้าสิ่งที่ไม่ใช่คนเนี่ยเวลาเดินเนี่ยคือเขาจะเดินแบบเรียบไปเลย

แบบไม่มีชีวิตชีวาที่เขาพูดกับภาษาชาวบ้าน
ใช่แล้วเวลาแบบมีการสวนมีอะไรเนี่ย

คือเรื่องราวเหล่านี้มันทำให้คุณรู้สึกคุณอึดอัดมาก
คุณจะไปเล่าให้ใคร ฟังก็ไม่มีใครเขาเชื่อ มาก
จนสุดท้ายคุณเองต้องไปเล่าให้เพจผีฟัง
ใช่ก็จะเป็นกลุ่มที่น้องเขาตั้งขึ้น

เราก็เลยเข้าไปเล่าอยู่ในนั้นไปคุยอยู่ใน

แต่เห็นบอกว่าเคยไปสอบจิตเวท
ใช่เพราะตอนนั้นเล่าเล่าให้หัวหน้างานฟัง อืม

ตอนแรกเขาก็นั่งรับฟังเราดีอย่างนี้แหละ

ต่อไปเราเจออะไรมาเราก็จะมาเล่าให้เขาฟัง
พอวันรุ่งขึ้นเขาเรียกหมอจิตเวทขึ้นมา

ในนี้บอกว่าผลการตรวจสุขภาพจิตในปกติ
ไม่พบความผิดปกติในลักษณะของโรคจิตขณะทดสอบ
ผลการตรวจปัสสาวะเบื้องต้นไม่พบสารเสพติดชนิดเฮโรอีนในปัสสาวะ
โดยวิธีอิมมูโนวิทยาเหมือนกัน

ทีนี้มาคุยถึงจุดเริ่มต้น
ที่ทำให้คุณเนี่ยนะฮะเห็นผี
มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ตอนไหน
เมื่อประมาณช่วงวัยรุ่นสักประมาณสิบเจ็ด
ก็ไปเที่ยวสงการก็คือนั่งท้ายกระบะ
แล้วเราก็จะนั่งอยู่ติดริม

ไม่ได้เต้นแต่แบบมันจะมีแบบเป็นถังน้ำไง
ถังน้ำแล้วก็จะมีดื่มมีอะไรกัน
ก็ เล่นจากในในตัวเมืองก็วนออกทีนี้ทางจะกลับบ้าน
เขาก็ขับมาแล้วเร็วไง
แล้วทีนี้มันช่วงโค้งแล้วมันหลุดโค้ง
มันหลุดโค้งมันก็วิ่งตรงไปเลยทันที่มันจะโค้ง

เห็นว่าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยหลุดแน่เลี้ยวไม่ทันแน่

เทแบบลงมาเลยอะ
แล้วก็คือเหมือนแบบเราก็เหมือนกับกึ่งกึ่งเหมือนจะวูบไปอะ
แต่ก็รู้สึกว่ามันจะแป๊บอยู่ที่อยู่ที่ข้อเท้าขาแล้วก็แขนช่วงหนึ่งอะ

ก็เหมือนกับมันก็ไม่ได้โดนรถทับไม่ได้โดน
แต่เหมือนโดนถังน้ำทับมาที่ช่วงตัวเรา
แล้วก็มารู้สึกแบบสติมาเต็มอีกทีนึงก็คือโรงพยาบาล
สองคืนแรกเนี่ยก็คืออยู่ที่ห้องรวม
ก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อยได้มีอะไร
พอคืนที่สามเราได้ห้องพิเศษแล้ว ก็ย้ายเข้าห้องพิเศษ

คุณน้อยก็มีความรู้สึกว่าอะเดี๋ยวแม่เดินมาเดี๋ยวเพื่อนเดินมา
เขาบอกเอ้าแล้วทำไมวันนี้ไหนบอกว่าไม่มีใครมาเฝ้าเรา
ใครเดินนักหนาอย่างเงี้ยเหรอ เออเราก็
เราก็นอนเหมือนแบบเขาให้ยานอนหลับเราใช่ไหมล่ะค่ะ
เราก็นอนแต่เรามีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนเดิน
แล้วทีนี้พอวันรุ่งขึ้นถามว่ามีใครมาเยี่ยมไหม
มีใครเขากลับไปแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่มีใครมา
แต่เราก็คิดว่า สงสัยว่าเราอาจจะเบอร์ยานอนหลับ
หรือไม่ก็เบอร์จากยาแก้ปวดยาอะไรที่

ใช่ ก็ยังไม่คิดอะไรจนกระทั่งว่าออกจากโรงพยาบาล
ออกจากโรงพยาบาลมาก็ยังมีความรู้สึกว่ามัน
มันเหมือนกับว่าเวลาเราไปไหนเรามีความรู้สึกเหมือนเราโดนจ้อง
หรือไม่ก็เราเห็นในสิ่งที่

ใช่ตอนแรกยังนึกว่าหรือว่าเราหล่อหรือว่าเรายังไงวะจน
กระทั่งเปิดเทอม เคยคุยให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกว่า
เฮ้ยไม่ใช่หรอกแกคิดไปเอง
เห็นบอกว่าช่วงที่เรียนปวชเนี่ยแหละ
คุณก็เจอกับเรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว

ตอนนั้นยังเรียนปวชแต่มีแฟน
แฟนจะเรียนอยู่ปวสต่างสถาบันกัน
แฟนคุณก็จะเป็นสาวหล่อเป็นธอม

แล้วทีนี้พี่สาวเขาแต่งงาน
แต่งงานเขาก็มีพี่เขยเข้ามาอยู่ร่วมบ้านด้วย
แล้วก็พี่เขยเขาเนี่ยพอเขาแต่งเข้ามาปุ๊บเนี่ย
เขาก็เอาหลานชายของเขาเนี่ย เข้ามาทำงานในตัวจังหวัด
แล้วทีนี้สองคู่เนี่ยก็คือพี่เขยกับพี่สาวเขาเนี่ยต้องออกไปอยู่ข้างนอก
ทาวน์เฮาส์ก็จะเหลือแค่แฟนของกุลกับ น้องกับหลานของเขา
ปรากฏว่าหลานของเขาเนี่ยชอบแฟนคุณ
เขาจะชอบมากชอบแบบเหมือน อะไรล่ะหลงเลยล่ะ
จนกระทั่งแบบแฟนกูเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบายใจ
เพราะว่ามันเหมือนกับมีการเริ่มประชิดตัวมากขึ้น

ก็เลยแบบเหมือนกลัวจะไม่ปลอดภัยอาจารย์เขากลัวจะไม่ปลอดภัย
ก็เลยให้มาอยู่หอพักผู้หญิงที่อยู่หลังหลังสถาบัน
พอแฟนมาอยู่สักประมาณเกือบเกือบอาทิตย์
ผู้ชายคนนี้ก็ตามมา

ก็คือมาดึงข้อมือมายื้อยุดฉุดกระชากกันตรงนั้นเลย

ใช่แล้วก็คือเหมือนเหตุการณ์มันจะเริ่มรุนแรงอะ
อาจารย์เขาก็เลยให้ให้รอปภของมหาลัยเนี่ย

ก็เหตุการณ์จริงมันก็น่าจะจบอยู่แค่ณตรงนั้น

พอมาประมาณสักสามสี่วัน

ไม่ใช่สามสี่วันเกือบเกือบอาทิตย์เหมือนกัน

หลานของ พี่เขยเขาคนนี้ผูกคอตาย

แล้วเขาก็เขียนบรรยายความรักของเขา

ยาวแบบเป็นเต็มหน้ากระดาษเลย

ลำพึงลำพันอะว่าเขาอะชอบมาตั้งนานแล้วนะ
มองมาตลอดชอบมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย

ทำไมไม่รับรู้ทำไมไม่อะไรกับเขา บ้าง อืม
ก็คือเขาเพ้อละพันอยู่อย่างนี้ตลอด
แต่ก็คือมันก็ผ่านไป
ก็ เก็บศพออกไป เก็บศพออกไป
ครับ แต่ไม่มีใครกล้าไปนอนเลย

เพื่อนก็ต้องคืนหอพักให้กับรุ่นน้องที่เขาเข้ามาอยู่ต่อ

ใช่ตอนแรกอะสองคืนแรกเนี่ย

พอคืนที่สามแล้วก็คุณก็ว่าเออไม่มีอะไรแล้วล่ะ

แล้วกูก็กลับพ่อมารับกลับ

ยังไม่ทันถึงคุณยังไม่ทันถึงบ้านเลยอะ

บอกว่าเนี่ยมาด่วนเลยนะ

บอกแฟนคุณผูกคอตาย แฟนคุณผูกคอตาย

คุณงงมากบอกเฮ้ยอะไรอะ
ตอนเราจากกันเราเราเราไม่มีเรื่องทะเลาะกันเลยนะ

หลังที่ผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้นผูกคอตาย

คุณไปส่งเสร็จระหว่างนี้คุณนั่งรถกันมาสองชั่วโมงเท่านั้นแหละ

พี่สาวเขาแพ็คมาว่าน้องสาวเขาเนี่ยผูกคอตาย

แล้วยังไงแพ็คลิงก์เข้ามาบอกว่าแฟนผูกคอตายคุณทำยังไง

กลับก่อนคือไปดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าจะบอกว่ามาทะเลาะกันกับคุณแล้วแล้วลูกน้องเขาผูกคอตาย

ใช่แต่ตอนแรกประเด็นแรกที่คุณคิดเลยนะคือแบบคิดแบบเด็กๆเลย
เขาบอกว่าข้างบ้านได้ยินว่าเขาทะเลาะกัน
ตอนแรกเขาคิดว่าหรือว่าคุณอะโทรศัพท์บ้านเขามีโทรศัพท์บ้านไงคะ
คุณโทรศัพท์เข้ามาแล้วทะเลาะกันหรือเปล่า

พอมาถึงโรงพยาบาลก็มาเจอพี่สาวเขา
เขาถามก่อนเลยว่าทะเลาะอะไรกันมีปัญหาอะไรกัน
เหมือนยังไม่เชื่อเหมือนกับว่าเรายังเด็กเหมือนหาข้อแก้ตัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เกือบเกือบ ตีสามตีสี่ เขาฟื้นเขาตื่น

เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า หลังจากที่คุณกลับไปแล้ว
พ่อมารับกลับไปแล้วเนี่ยเขากำลังจะเข้าห้อง
เขาก็ปิดไฟแล้วเขาก็เปิดไฟที่ห้องน้ำ

แล้วเขาได้ยินเสียงประตูอะมันเปิด
เขาก็บอกว่าอ้าวลืมอะไรล่ะ
เขาคิดว่าคุณลืมของ

เขาก็เลยเดินออกมาพอเดินออกมาเนี่ยเขาเห็นเลย
เห็นเป็นผู้ชายคนนั้นอะ
แต่อยู่ในสภาพที่

คือวันที่ลิ้นจุกปากวันที่ตัวใหญ่ขนาดนั้นเลย

คือเขาอืดแล้วใช่ไหมตอนไปเจอ เต็มที่แล้ว

เขาทำอะไรไม่ถูกเขาบอกว่าน้ำตาเขาว่าไหล
เราได้ยินอะคือแบบเหมือนคนคนนั้นพูด
ว่าแบบพูดโดยที่ไม่ต้องขยับปากเลยนะ
เขาบอกว่ากลับมาหาพี่แล้วเหรอ

ไปอยู่กับพี่เถอะไปนะไปนะ

ก็คือพูดพยายามพูดว่าไปนะไปนะไปนะไปกับพี่นะ

เขาบอกว่าเขาว่ารอมานานแล้วไปกับเขานะ

ไม่ไปไม่ไปคือเขาก็โวยวายลั่นเลยว่า
ไม่เอาไม่ไปไม่ไปไม่ไปอะไร

แล้วสักพักเขาได้ยินเสียงเหมือนของหล่น
ของหล่นแล้วเหมือนมีอะไรล้มเหมือนอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากทำ

เขาก็เอาไปผูกผูกกับที่คนคนนั้นผูกเลยแหละ

แล้วตรงนั้นน่ะมันจะมีโต๊ะเครื่องแป้งที่มันเป็นโต๊ะเครื่องแป้งสแตนเลส

เขาบอกมือเขาก็สั่นเขาบอกเขาไม่ได้อยากทำ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องทำ
เขาก็ผูกผูกผูกจนกระทั่งได้คล้องได้อะไรเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่าจิตสุดท้ายที่เขานึกถึงคือพ่อกับแม่
เขาบอกว่าให้ช่วยเขาด้วยเขาไม่ได้อยากทำแบบนี้เขายังไม่อยากตาย

เขาบอกว่าเขาปวดล้าวไปทั้งหัวปวดเหมือนตา
เขาจะหลุดออกมาจากเบ้าแล้วอะ

ข้างบ้านเขาได้ยินเสียงของหล่นเขาก็เคาะ
เขาเคาะเรียกเคาะเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับไม่มีอะไร
ผู้ชายตัวใหญ่ก็เลยถีบประตู

ประตูเข้าไปก็เห็นแบบคือมันเป็นทางขึ้นไปชั้นสองมันจะเห็นเลยไงคะ

แล้วช่วงนั้นก็คือโทรเรียกรถพยาบาลมันมันไม่ทันเขาก็เลยเอามอเตอร์ไซค

พอหลังจากนั้นก็เขาขายบ้าน ขายทาวน์เฮาส์หลังนั้นไปเลย
ไว้ แล้วมีคนซื้อต่อไหม
มีนะเพราะเขาขายในราคาถูกมากอะ

เขาไม่เจอนะ พอพอหลังจากหลังจากที่เขาออกจากโรงพยาบาลแล้วเขาไม่กลับไปบ้านหลังนั้นอะเขาก็ ไม่เจออีกเลยตั้งแต่วันนั้นอืม
อาจจะไม่ใช่เหตุการณ์ที่คุณเห็นผีโดยตรง
เอาแบบที่คุณรู้สึกว่านั่นแหละคือผีนี่แหละคือตัวคุณที่เห็นกันแบบจังๆเลยเนี่ย เริ่มเห็นเมื่อไหร่
มาเรียนมหาลัย เข้ามหาลัยปีแรก เด็กต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพก็เข้ามาเดินอนุสาวรีย์กับเพื่อน หกคน
นั่งรถเมย์กลับ กับเก้าอี้สองสองสองสอง สามตัวคุณก็จะนั่งติดหน้าต่าง
นั่งติดหน้าต่างรถมันก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเกือบเกือบเกือบเกือบถึง หน้ารามละ
ก็จะมีป้ายรถเมล์คุณก็นั่งมองคุณไปเรื่อยๆก็จะคุณก็จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งเหมือนเหมือนผู้ชายอะไรจรจัดเหรอ
เขาก็นั่งมองรถผ่านไปผ่านมา อ่าแล้วทีนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง เหมือนเป็นพนักงานออฟฟิศ
เขาก็ ยืนมายืนมาชะโงกมองตรงป้ายรถเมล์น่าจะมองรถสายคันที่เขารอแล้วสักพักเขาก็เดินไปนั่ง
แต่ไอ้ที่เขาไปนั่งแล้วที่คุณรู้สึกว่าคุณคุณตกใจ คือเขาไปนั่งทับ ที่ผู้ชายคนนั้นนั่งอยู่
คือผู้ชายคนผู้ชาย จรจัดนั่งอยู่แล้วผู้ชายคนนี้ที่แต่งชุดออฟฟิศไป นั่งทับ มี คนนั่งอยู่ แล้ว ไปนั่งทับใช่เขานั่งอยู่
ใช่นั่งทับแล้วเวลาเขาขยับเนี่ยคุณยังเห็นเป็นภาพที่มันซ้อนกันอยู่
ก็คือไปนั่งทับวิญญาณเขาน่ะ ใช่
มีเหตุการณ์ร้ายแรงเนี่ยเกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทของคุณสิ่งนี้ทำให้คุณแน่ใจเลยว่าโลกหลังความตายเนี่ยมันมีอยู่จริง
ขึ้นไปช่วยเพื่อนเก็บของ ใช่เพื่อนขึ้นไปก่อนแต่เพื่อนอะลงมาแล้ว อ่าเพราะเพื่อนขึ้นไปก่อนละ อืม
ใช่แต่เพื่อนอะไม่ได้ลงลิฟต์ เพื่อนคุณกระโดดลงมา ใช่ ฆ่าตัวตาย
คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณคิดถึงเพื่อน คิดถึงมาก แล้วเหมือนกับว่าเหมือนเตียงที่คุณนั่งอยู่ มันยวบ